กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ก็ ฟังมาตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นะ
ก็หลายอย่างก็ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียจและประชาชนที่อยู่ทางบ้าน
กรุณาฟังกันแล้วกันนะครับ เพราะหลายเรื่องได้มีการชี้แจงไปแล้ว
นะครับ แต่ท่านคงไม่ได้ฟังหรอก
ใช่ไหมเพราะท่านต้องเตรียมการเรื่องการอภิปรายของท่าน
นะครับผมก็ไม่ไปโกรธท่านนะครับ
แต่ผมก็เกรงว่าจะเกิดความเข้าใจผิดกันไปมากมาย
ซึ่งในเรื่องของวัคซีนเรื่องของสาธารณสุขเดี๋ยวผมจะให้ท่านรองรัฐมนตรี
ได้ไปชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับในเวทีอื่นได้ด้วย
นะครับเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจถึงหลักการและเหตุผลอย่างแท้จริง
นะครับในการดำเนินการในเรื่องเกี่ยวกับวัคซีน ในเรื่องโครงการคนละครึ่ง
โครงการโครงการเราชนะหรือโครงการต่างที่รัฐบาลนี้ได้ออกไปเนี่ย
เราจะเห็นได้ว่าเป็นการขับเคลื่อนไปถึงผู้ประกอบการรายย่อยไปถึง
พ่อค้าแม่ค้าค้าปีกซึ่งก็ได้คนจำนวนมากที่เข้ามารับประโยชน์ตรงนี้นะครับ
เราก็ไม่เห็นว่าจะเป็นภาระต้องจ่ายไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เรามีเงินเพียงพอ
เราจะดูแลประชนผู้มีน้อยเรามีมาตรการระยะสั้นออกมา
ทยอยมาตามลำดับนะครับ แต่ในส่วนของจำนำข้าวที่บอกว่าเป็น
เป็นแสนล้านบาท ตอนนี้ที่ผมต้องกล่าวถึงตรงนี้
เพราะว่าท่านก็กล่าวถึงผมในเรื่องโน้นเรื่องนี้เช่นกัน
ถ้าท่านไม่พูดผมก็ไม่พูด นะครับ
ประเด็นของจำนำข้าวมันมีคดีทุจริตที่ปปช ถูกไหม ถูกไหมครับ
ผมพูดแค่นี้ก็พอมั้ง มีการตรวจสอบปปชไม่ระงับยับยั้ง
มีคนถูกในคดีมีความผิดถูกฟ้องติดคุกหนีคดี
ผมไม่อยากจะพูดคำเหล่านี้อีกนะผมมีความ ระมัดระวังอยู่แล้วนะครับ
เรื่องหนี้สาธารณะ ก็กราบเรียนอีกครั้งนะครับ
การระบาดไวรัสโคโรนานั้นรู้ดีอยู่แล้วว่ามันมีผลกระทบกับเศรษฐกิจกับอะไรทั้งหมด
ท่านรู้ผมก็รู้ เพราะผมทำงานกับคนเป็นร้อย
นะเป็นคนทำงานหลายคณะที่ทำงานร่วมกัน
เอาเหตุผลหลักการเหตุผล สถานการณ์มาพิจารณาอย่างถ่องแท้ ในทุกเรื่อง
ตั้งแต่เริ่มมีเหตุการณ์แพร่ระบาด
เริ่มตั้งแต่ก่อนจะมีวัคซีน ที่มีประสิทธิภาพในโลกใบนี้ นะครับ
ในเรื่องของการกู้เงินผมยืนยันยังอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายวินัยการเงินการคลังนะครับ
หนี้สาธารณะมันก็มี สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มาตลอดนะครับ

ในการดูแลประชาชนเหล่านี้มันก็จำเป็นนะครับ
ในเรื่องของเงินกู้รัฐบาลกู้มาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงหกสี่
เราชำระหนี้ไปแล้วนะครับ สองจุดห้าสาม ล้านล้านบาท
แล้วเงินกู้ที่รัฐบาลกู้มาท่านบอกว่ากู้ไปใช้ไม่เป็นประโยชน์
เงินกู้ตามพรกรเงินกู้วันนี้ก็ได้เบิกจ่าย
เหลือจำนวนที่พูดเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อบ่ายนี้ไปทีอีกแล้วนะ
ทั้งสามก้อนเนี่ย ก็ใช้ไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ไปถึงมือประชาชนจำนวนมากแต่แน่นอนครับ
ยังไงก็ไม่พอ นะครับผมก็ยืนยันว่าจะดูแลต่อไปนะครับ
ใช้มาตรการทุกมาตรการที่สามารถบริการได้นะครับ
กลับไปสักนิดหนึ่งว่า เงินกู้ต่างเหล่านั้น
ตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงปัจจุบันรัฐบาลได้มีการลงทุนอะไรไปบ้าง
โครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ไปกว่า สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง โครงการ พูดไปแล้ว แต่ท่านไม่ได้ฟัง
กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการกู้เพื่อใช้ในการลงทุนวงเงินงบประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
นะครับ ก็ถ้าทุกคน เอ่อ ไม่อคติอยู่เกินไปนัก
ท่านก็เห็นหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา
นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ ช่วงเวลาก่อนนะครับซึ่งผมก็ไม่โทษใครอะนะ
ก็มันขึ้นอยู่สถานการณ์ขึ้นอยู่กับการบริหารขึ้นอยู่กับรายได้ของประเทศนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ลองเปรียบเทียบดูอีกทีก็แล้วกันนะครับ
ด้านคมนาคมด้านไฟฟ้าไฟฟ้าลงดิน นะครับคูคลองสะอาด
บ้านคนรายได้น้อยชนประทานเพิ่มแหล่งน้ำน้ำการเกษตร
ป้องกันบรรเทาอุทกภัย และความเข้มแข็งทางการเงินของไทย
ท่านก็ปรามาสประเทศไทยอยู่นั่นแหละ ผมก็ยืนยันอยู่แล้วว่าสถานะ ทา
การเงินของไทยมีไม่กี่ประเทศนะครับในโลกใบนี้
รับการประเมินอันดับความน่าเชื่อถือทางการเงินการคลังเท่าเดิม
เมื่อเทียบกับก่อนวิกฤตเศรษฐกิจจากโควิดนะครับ
อันนี้เป็นการประเมินจากภายนอก ทั้งนี้เพราะเขาเห็นว่าประเทศไทยมีภาคการเงินการคลังที่แข็งแกร่ง
ย้อนแย้งกันไปมากมันก็ไปไม่ได้ทั้งหมด
นะครับผมเกรงประชาชนจะไม่เข้าใจ เรื่องงบสาธารณสุข
กระลาโหมพูดไปแล้ว เราลดค่าลด
เราลดค่าใช้จ่าย ปรับลดประมาณของกระทรวงลงก็บอกไปแล้ว
นะ รัฐบาลได้จัดสรรวงเงินงบประมาณและเงินกู้ใช้
การบริหารจัดการสถานการณ์ การระบาดโควิด สิบเก้า นะครับ
สุขจำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท เป็น
ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยให้บุคลากรทางการแพทย์เจ้าที่
การภาคสนามและอสมค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วย
โควิดค่าใช้จ่ายด้านวัคซีนการเฝ้าระวังควบคุมติดตาม
การระบาดป้องกันและค้นหาเชิงลุกเรื่องค่าตอบแทน
ต่างก็เดี๋ยวถามกับท่านรองนายกข้างนอกกันแล้วกันนะ
ว่าผมก็ไม่เคย ดึงเอาไว้ นะครับก็จ่ายทุกครั้งมีปัญหา
อะไรผมก็ตัดสินใจให้ นะครับผมก็หารือกับท่านมาโดยตลอด
นะ กับท่านรองนายกนะครับ
ประเด็นการโอนเงินกู้จากแผนงานฟื้นฟูไปแผนงาน
เยียวยา เป็นการบริหารสถานการณ์ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อมีการระบาดที่สมุทรสาครก็มีการออกมาตรการควบคุม
การระบาด ที่ส่งผลกระทบกับประชาชนอย่าลืมว่าช่วงที่
หนึ่งเอ่อเรามีการติดเชื้อน้อยนะครับพอช่วงที่สอง
มันก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยน รัฐบาลก็ต้องเยียวยาประชาชนไป
ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งในเรื่องของการลดค่าใช้
จ่ายค่าน้ำค่าไฟเยียวยาประชาชนผ่านโครงการเราชนะ ซึ่ง
เงินของแผนการเยียวยาในพรกรเงินกู้มีไม่เพียงพอ

ใช้เงินบางส่วนจากแผนฟื้นฟูมาที่แผนเยียวยานะครับ
เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนซึ่งเงินเยียวยาเป็นเงินที่จ่าย
ตรงไว้ที่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายประมาณ สามสิบสาม ล้าน
คน เป็นการช่วยเรื่องการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของ
ชน นอกจากนั้นแล้วยังให้มีเงินหมุนเวียนในระบบ
เศรษฐกิจด้วย โดยภาษีมูลค่าเพิ่มในช่วงดังกล่าวเพิ่ม
สูงขึ้น ซึ่งเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังได้อธิบาย
ไปแล้วเมื่อวานนี้ท่านก็คงไม่ได้ฟังอีกนะครับ
เรื่องประเด็นไทยไม่เข้าร่วมโคแวคไหนก็มาพร้อม
กันแล้ว ก็ขอพูดอีกที นะ โครงการโคแวคเป็น
โครงการที่ต้องร่วมลงทุน แม้ว่าจะมีเจตนาเพื่อจะถา
วัคซีนให้กับประเทศยากจนแต่ก็มีประเทศมหาอำนาจ
ที่เข้าร่วมระดมทุนมีอำนาจต่อรองสูง ไทยก็ได้
พยายามเจรจากับโคแวคมาตลอด แต่เราไม่อยู่ในเกณฑ์ที่
รับวัคซีนฟรีเพราะเป็นประเทศที่มีฐานะปานกลาง ฟัง
เหตุผลนะครับ หากจะร่วมโคแวคไทยต้องซื้อราคาที่
แพงกว่า และไม่สามารถจะเลือกวัคซีนจากผู้ผลิตราย
ก็ได้ ต้องอยู่ในยี่ห้อที่โคแวคกำหนดเท่านั้น จึง
ความไม่แน่นอนไม่อิสระทั้งชนิดจำนวนราคาและ
เวลาที่จะได้รับรวมทั้งต้องจ่ายเงินล่วงหน้าด้วย โดยวัคซีนที่
อยู่ในโครงการมีไฟเซอร์แอสต้าเซเนก้า
ตอนนี้เราผลิตเองได้แล้วนะครับเราใช้อยู่ในปัจจุบันนะ
ที่ประเทศร่ำรวยบางประเทศมีการกักตุนวัคซีน ส่งผล
กระทบโครงการโคแวค จน ครูต้องออกมาตำหนินะครับถือว่า
เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของไทยเรามีคณะกรรมการ
เฉพาะนะครับประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน ทั้งด้านวิชา
การกฎหมายการเงินมาร่วมพิจารณาเงื่อนไขและผลกระทบ
ร่วมกันอย่างถี่ถ้วนทุกมิตินะครับ เรื่องต่อไปก็อาจจะ
ต้องพูดถึงบ้างเพราะท่านมีการกล่าวถึงมาทุกครั้ง
เรื่องประเด็นค่าโง่อะไรต่างก็แล้วแต่ ก็มีหลายเรื่อง
เราทำสำเร็จหลายอย่างก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการ
นะครับ ผมก็ไม่ได้โทษใคร นะครับสถานการณ์มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
แต่ผมก็พยายามอย่างยิ่งยวดในการจะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ
จากผลกระทบที่เกิดกับประชาชนนะครับ ถ้าใช้คำว่าค่าโง่
มันก็ดูเหมือนกับทำให้รัฐบาลเสียเปรียบนะครับ เมื่อวานแล้วเมื่อวานนั้นท่านรองนายกก็อธิบายไปแล้ว
ว่าการต่อสู้ในกระบวนการอนุญาโตเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ
เพื่อจะปกป้องประโยชน์ของประเทศชาติไม่ใช่ของผม นะ
ปกป้องความเดือดร้อนของประชาชน ปรับปรุงความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันต่อสู้กัน ต่อสู้กับความจงใจที่จะเอารัดเอาเปรียบด้วยการฟ้องนะครับ รัฐบาลก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับผิดชอบทำหน้าที่ด้วยความรอบคอบ ให้การยุติคดีความให้ได้ประโยชน์สูงสุดต่อ
และประชาชน กระบวนการขั้นตอนจึงเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ
ที่ประเทศชาติจะไม่เสียเปรียบ การออกคำสั่งเช่นในเรื่องของเหมืองอัครา
ผมก็พูดอีกครั้งแล้วกัน ที่ออกไปเป็นคำสั่งคสชไม่ใช่ไปปิดเหมืองและ
เหมืองอัคราโดยตรง เป็นคำสั่งที่ออกคลุมไปถึงเรื่องของ
กิจการเมืองแร่ทุกประเภทว่าจะต้องทำทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
แต่เขาไม่ได้เข้ามาติดต่อนะครับก็ก็ต้องถูกปิดไปตามคำสั่งในภาพรวมตรงโน้นนะครับ
เข้าใจด้วยแล้วกันแต่วันนี้ผมไม่อยากให้พูดอะไรมากนักอะเพราะอยู่ในขั้นกระบวนการ เอ่อ
ญาโตนะครับ รัฐบาลก็พยายามจะทำหน้าที่
อย่างสุดความสามารถในการรักษาผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญนะครับ
ในเรื่องของ กฎหมายที่ว่าผมไม่ปรับเปลี่ยนกฎหมายต่าง
อย่าลืมว่ากฎหมายฉบับนั้น พรบวิธีการงบประมาณนี่
ทำไว้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสอง ค่าเงินเป็นยังไง
ก็ลองพินาดูแล้วกัน มันก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปบ้าง
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เกิด การดำเนินการทางด้าน
การเงินคลังนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชนนะครับ
ในเรื่องของเรื่องเหมืองก็เหมือนกันไม่เคยสัญญายกที่ดินอะไรให้นะครับ
อยู่ระหว่างการหารือสิ่งที่ไม่เข้าใจตรงกัน
สถานการณ์ของคดีอยู่ในขั้นรอคำชี้ขาด
แต่ขณะนี้อนุญาโตแนะนำให้คู่วิพาทหาข้อยุติร่วมกันนะครับ
การออกอนุญาตอาชญาบัตรก็คือการออกใบอนุญาตให้ผู้ที่มีความสามารถในการสำรวจดำเนินการได้
เหมือนการที่อนุญาตให้บุคคลที่มีความสามารถปฏิบัติตามกฎจราจรมีใบขับขี่ได้
แต่การจะขับรถไปบนถนนหรือที่ดินของใครก็ต้องขออนุญาต
เปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะครับ
ว่าจะนั่งตรงนี้หรือนั่งข้างนอกนะครับผมฟังตลอดทุกคน
นับเวลารวมแล้วก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับหลายหลายท่านก็พูดเสร็จก็ไม่ฟัง
ก็คงเป็นธรรมดานะครับผมไม่ได้ว่าอะไรท่านอยู่แล้ว
ให้เกียรติท่านเสมอกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพ
และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมในนามของรัฐบาล ขอขอบคุณท่านประธาน
บัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพันร้อยหกสิบห้าที่รัฐบาลเสนอ
ผมขอเรียนว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แม้เราจะต้องดำเนินการภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
และภายใต้วงเงินงบประมาณรายจ่ายที่มีอยู่อย่างจำกัด
แต่รัฐบาลยังคงให้ความสำคัญกับประชาชนนะครับ

โดยได้มีการจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้
ให้มีความต่อเนื่องจากว่าปีหกสี่
ทั้งนี้เพื่อจะขับเคลื่อนประเทศของเรา
ให้ก้าวพ้นจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น

รวมทั้งฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับมาเติบโตได้อย่างปกติโดยเร็ว
การที่จะคาดการณ์เศรษฐกิจปีหกห้า

ก็ต้องดูการศึกษาของต่างประเทศ

เขาก็คิดเหมือนกับเราเหมือนกันว่า

หกสิบห้า เนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจโลกน่าจะดีขึ้น
นะครับเราก็ตั้งความหวังไว้เช่นกัน
ถ้ามันมีปัญหาเราก็แก้ไข

ให้มัน ไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากไปกว่านี้

จะเห็นได้ว่ารัฐบาลก็พยายามเป็นที่นะครับสำหรับความเห็นข้อสังเกตข้อเสนอต่างๆที่ท่านสมาชิกทุกท่าน
อภิปรายไว้ผมขอฝากให้คณะกรรมธิการวิสามันที่สภานี้
จะได้แต่งตั้งขึ้นนำไปใช้ประกอบในการพิจารณา
ตรวจสอบรายละเอียดของร่าง พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
งบประมาณสองพันหกสิบห้า ให้เป็นไปด้วยความรอบคอบยิ่งขึ้น
รวมทั้งเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนตามที่มุ่งไหว
ที่มุ่งหวังไว้ทุกประการขอบคุณครับ ครับก็ถือว่า